เมื่อวานในกรุงเทพย่านทุ่งครูเกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนะครับ

บ้านหลังหนึ่งเขาอยู่กันห้าคนนะฮะ
มีพ่อแม่ลูกแล้วก็มีปู่ย่าอยู่ด้วยนะฮะ
แต่ว่าเช้าเมื่อวานเนี่ยโอ้โหเพื่อนบ้านเนี่ย
ไปดูที่บ้านหลังนี้ตกใจมาก
มีศพคนตายอยู่ในบ้านทั้งหมดห้าศพด้วยกัน
ก็เป็นการยิงยกครัวห้าศพ
แล้วคาดว่าคนที่ก่อเหตุก็เป็นหัวหน้าครอบครัวนี่แหละนะฮะ
เพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของธุรกิจที่มันหมุนเงินไม่ทัน
แล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตทุกคนในครอบครัวแบบนี้นะครับ
ในบ้านเนี่ยมันเป็นทาวน์โฮมสองชั้นคุณผู้ชมย่านทุ่งครุ
ตอนที่เข้าไปตอนแรกไปเจอที่ชั้นหนึ่งก่อน
หน้าบ้านเนี่ยมีศพของผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณอรสาคล้ายพยักษ์
นะฮะอันนี้อายุหกสิบห้า ชั้นบนที่ห้องนอน นะ
ก็ไปเจออีกศพหนึ่งจ่าสิบเอกประวิทย์คล้ายพยักษ
อันนี้อายุเจ็ดสิบสองนะฮะก็สองคนนี้เป็นสามีภรรยากันนะ
มีศักดิ์เป็นพ่อแม่ของเจ้าของบ้านอีกทีหนึ่งนะคุณผู้ชม
ถัดไปไปเจออีกสามศพด้วยกันนะฮะนางสาววิพาง
อันนี้อยู่บนเตียงนะฮะที่พื้นหน้าเตียงไปพบศพเด็กชายพวิน
อันนี้เจ็ดขวบนะฮะแล้วก็ศพของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์
อายุสามสิบเก้านะฮะศพล่าสุดเนี่ยคือจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ยนะ
เสียชีวิตสภาพนั่งพิงเตียงอยู่ข้างศพลูกกับเมีย
แล้วที่มือเขามีปืนลูกโม่จุดสามแปดอยู่ที่มือเขา
นะฮะแล้วก็มีปลอกกระสุนถูกยิงไปแล้วตกอยู่ที่ข้างข้างเขาด้วยนะฮะ
จากภาพที่เห็นตำรวจเขาตรวจสอบทั้งหมดทั้งมวลเบื้องต้นแล้ว
คนที่ก่อเหตุก็น่าจะเป็นทางด้านของจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นี่แหละ
ยิงทุกคนแล้วแล้วเอาปืนนั้นยิงตัวเองรวมเป็นห้าศพด้วยกัน
เพราะปืนก็อยู่ที่มือของผู้ตายด้วยเพื่อนบ้านบอกว่าเมื่อวาน
ตอนหกโมงเนี่ย ได้ยินเสียงปืนนะหลายนัดด้วยหลังจากนั้นมีเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด
พอเจ็ดโมงเอ๊ะทำไมผิดสังเกตทำไมปกติแล้วจะมีการขับรถไปส่งลูกชาย นะฮะ
ออกไปโรงเรียนแต่ว่าทำไมไม่ยอมออกไปเรียนกันแล้วเสียงปืนมันคืออะไร
ก็เลยเดินไปดูหน้าบ้านตกใจไปเจอศพคุณอรสานอนอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบนะครับทีนี้นักข่าวก็ไปเจอเพื่อนร่วมรุ่น
นักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นสี่สิบสามชื่อว่าคุณนรงค์ คุณนรงค์เขาบอกว่าจ่าสิบเอกอนุวัฒน์เนี่ย
ที่เป็นคนก่อเหตุยิงคนในครอบครัวเนี่ยจริงแล้วเป็นคนเรียบร้อยนะคนนี้นะฮะ
หลังจากแต่งงานไปก็ออกจากราชการแล้วก็ไปทำธุรกิจเปิดบริษัทส่งออก
สุดท้ายก็เปลี่ยนไปทำธุรกิจรับเหมาอะไรต่างมากมายเนี่ย
ช่วงเดือนที่ผ่านมาผู้ตายเคยปรึกษากันกับเรื่องของการทำธุรกิจ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหตอนนี้แบบหมุนเงินไม่ทันขาดสภาพคล่องมากเลย
บอกว่าเดี๋ยวขอเวลาสักประมาณสองสัปดาห์เดี๋ยวจะมาเคลียร์ให้
ไม่ถึงสองสัปดาห์ก็มาเกิดซะก่อนเหตุการณ์ยิงยกครัวฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะ
จริงแล้วนักข่าวเราพยายามไปดูข้อมูลการทำธุรกิจของบริษัทนี้
บอกว่าจริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขาดทุนอยู่แค่สี่พันเองนะ
บาทแต่เราไม่รู้ว่ามันมีเหตุผลอื่นเกี่ยวข้องหรือเปล่า
กู้หนี้ยืมสินมาหมุนไม่ทันหรือว่าเรื่องของความกดดันหาเงินจ่ายให้กับลูกน้องไม่ทัน
หรืออื่นใดก็ยังไม่ทราบแต่จากข้อมูลของบริษัทนี้
มันขาดทุนอยู่สักประมาณสี่พัน

มันโชว์อยู่ประมาณเท่านี้แต่เราไม่รู้ว่ามันมีอันอื่นที่มันเกี่ยวข้องกับปัญหาหนี้สินหรือเปล่า
เพราะว่าจากข้อมูลเนี่ยบริษัทนี้ธุรกิจนี้ที่คุณอนุวัฒน์เขาทำอยู่เนี่ย
เขาประสบปัญหามาตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ตั้งแต่ต้นปีมาเรื่อยมาเรื่อยมาหมุนเงินไม่ทัน

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกสุนันอ้นหนองปรง
ภูมิกับการสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบานแปดบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คงเป็นจ่าสิบเอกอนุวัฒน์นี่แหละฮะ
เพราะว่าเขามีปืนอยู่ที่มือด้วย
และสอดคล้องกันกับภาพวงจรปิดเพราะว่าไม่พบบุคคลอื่นใดเข้าออกบ้าน
ชนวนก็คือปัญหาหนี้สินจากการทำธุรกิจที่เขาหมุนเงินไม่ทัน

แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจจบชีวิต พ่อแม่ตัวเองภรรยาแล้วก็ลูก
ทั้งหมดคนในครอบครัวห้าศพนั้นจบชีวิตในบ้านหลังนี้ไปพร้อมกันนะครับ
ตอนนี้รอแค่รอดูสาเหตุนะสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมถึงก่อเหตุเนี่ยนะคะ